หลายพื้นที่นะคะทั้งในกรุงเทพเองแล้วก็ต่างจังหวัด
รวมถึงหน่วยงานภาครัฐและเอกชนก็จัดสถานที่ต่างนะคะสำหรับวันเด็ก
อย่างที่ค่ายจุลาพรจังหวัดนราธิวาสค่ะ
ผู้ปกครองก็พาเด็กกว่า สามหมื่น คนเลยไปเที่ยวชมงาน
โดยเฉพาะมีกิจกรรมการจัดแสดงอาวุธยุทธโปรกรณ์ของทหาร
ที่นี่เลยนะคะค่ายจุลาพรบริเวณสนามกองบัญชาการกองพันทหารราบที่เก้า
รักษาพระองค์ตำบลโคเคียนอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาส
จัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ
เปิดโอกาสให้ผู้ปกครองพาบุตรหลานมาร่วมสนุกมากมายเลยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นการแสดงบนเวทีการแสดงออกต่าง
รวมถึงการออกซุ้มของหน่วยนาวิกโยธิน
เพื่อให้เด็กนั้นมาแสดงความสามารถ
แล้วก็มีการมอบของขวัญของรางวัลให้กับเด็กมากมาย
อีกสิ่งหนึ่งที่ตื่นตาตื่นใจมากนะคะ
ก็คือการแสดงอาวุธยุทธุปกรณ์ของทางทหาร
เพื่อให้เด็กนั้นได้สัมผัสอย่างใกล้ชิด
แล้วได้ความรู้เรื่องวิชาการค่ะ
รวมทั้งมีโชว์กระโดดร่มดิ่งพระสุธา
ของทหารหน่วยนาวิกโยธินทั้งชายและหญิง
บรรยากาศที่นี่คึกคักมากนะคะ
เต็มไปด้วยรอยยิ้มและความสนุกสนานของเด็ก
มาร่วมงานตลอดทั้งวันกว่า สามหมื่น คนเลยค่ะ
ไปต่อกันที่ชนบุรีนะคะ

หลวงซิมิลันเรือหลวงภูมิพลอดุลยเดช

เปิดให้เด็กนั้นขึ้นชมเรือรบอย่างใกล้ชิดเลย

มีเด็กมีเยาวชนนับหมื่นคนหลั่งไหลเดินทางมาไม่ขาดสาย
แน่นอนค่ะคนมาเยอะแบบนี้ก็ทำให้รถติดยาวหลายกิโลเมตรเหมือนกัน
แต่ว่าทางทหารเรือก็มีการเตรียมความพร้อมรับมือเอาไว้
อำนวยความสะดวกให้เป็นอย่างดีนะคะ
ปีนี้จัดกิจกรรมวันเด็กหลายอย่างเลยนะคะ
อย่างเช่นการแสดงแฟนซีดิวของนักเรียนจ่าทหารเรือ
การจัดแสดงโชว์อาวุธยุทธโปรกรณ์
แล้วก็การแสดงต่างนะคะที่เกี่ยวข้องกับอาวุธ
อย่างเช่นรถสะเทินน้ำสะเทินบกรถถัง
ปืนใหญ่ปืนต่อสู้อากาศยานนะคะ
แต่ว่าที่เป็นจุดสนใจของเด็กมากที่สุดค่ะคุณผู้ชม
เรียกว่าสร้างความตื่นตาตื่นเต้นให้กับเด็กมากเลยนะคะ
รู้สึกยังไงบ้าง ร้อนมากค่ะ แต่ว่า

คือเป็นครั้งแรกที่เราได้ขึ้นบนเรือรบ
แล้วมันใหญ่มากแล้วมันแบบตะการตาจริง

ก็ไม่ใช่ว่าใครจะไปได้ง่ายด้วยนะคะ

แล้วยังมีของขวัญมอบให้กับน้องด้วย
น้องก็ไปมอบความสุขให้กับสัตว์พวกนี้เหมือนกัน
เป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นภายในสวนสัตว์มากมายเลยนะคะ
อย่างเช่นกิจกรรมขบวนเพนกวินพาเรท
มีมากว่าสี่สิบตัวเลยคุณผู้ชม
เนี่ยค่ะเดินกันมาต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กน่ารักที่สุด

น้องเนี่ยก็สัมผัสความน่ารักแบบใกล้ชิดเลยนะ

เด็กค่ะเด็กดูน้องเพนกวินนี่แหละ
เดินเรียงกันมาน่ารักทีเดียวแล้วก็ยังมีให้อาหารด้วย

ช้างพังแสนดาวเนี่ยโชว์ทักษะว่ายน้ำอะคุณ
โอ้โหเรียกเสียงปรบมือเกลียวกราวนะคะ
สร้างทั้งรอยยิ้มสร้างให้ความสุขให้กับเด็กเต็มที่เลยนะคะ